ข่าวแรกของข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมครับรถบรรทุกสิบล้อขับมาบนถนนเทพรัฐหรือว่าถนนบางนาตราดนี่แหละครับ
ขับมาอยู่ดีฮะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาวอดทั้งคัน
รถติดยาวหลายกิโลทีเดียวครับ
ตำรวจภูทรบางแก้วนะครับเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
เพลิงกำลังโหมลุกไหม้รถบรรทุกสิบล้อฮีโนสีขาว
บนถนนเทพรัฐหรือว่าชื่อเดิมก็คือถนนบางนาตราดนะครับ
ขาเข้าจุดทางเบี่ยงช่องทางคู่ขนาน
ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบโอ้โหรถไฟกำลังลุกไหม้อย่างแรงทีเดียว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบตบางแก้วต้องนำรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำ
ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้จึงควบคุมเพลิงได้
รถถูกเผาวอดทั้งคันไปแล้วนะครับ
ของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปปฏิบัติงานในการควบคุมสถานการณ์
ทำให้รถติดยาวหลายกิโลทีเดียว นายวัฒนาศรีส่งนะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีคนขับรถเขาบอกแบบนี้ขับรถบรรทุกคือข้างในรถเนี่ย
เป็นม้วนฟิล์มนะฮะบรรทุกมาจากมรยองครับ
เดินทางไปที่นครปฐมเพื่อส่งให้กับลูกค้า พอไปถึงช่วงเขตของอำเภอบางบ่อ
พบความผิดปกติของระบบเบรกที่ล้อหน้ามีความร้อนขึ้นก็เลยจอดพักรถระยะหนึ่ง
ก่อนตัดสินใจเดินทางต่อไปเนื่องจากว่าเกรงว่าจะส่งสินค้าไม่ทันตามกำหนด
ขับมาสักพักหนึ่งยางล้อหน้าด้านขวาเกิดระเบิดเสียงดังขึ้นมา
ก็เลยประคองรถเข้าไปจอดข้างทางสักพักหนึ่งเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา
ใต้หัวรถเลยนะครับก่อนลุกลามทั้งคันอย่างรวดเร็ว
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากความร้อนของระบบเบรกล้อหน้าที่เกิดมีปัญหาก่อนหน้านี้ครับ
แต่คนขับไม่ได้จอดรถทำให้ระบบนั้นมีความเย็นก่อนนะครับ
จึงเกิดความร้อนสะสมขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นประกายไฟลุกไหม้ดังกล่าวนะครับ